ปรากฏว่าพอนั่งพักสักพักหนึ่งอะพี่
อุ๋ยวูบแล้วหมดสติไปเลย
นี่ยังดีที่คนช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ
นี่ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งนักเรียนที่อยู่แถวนั้น
ช่วยกันปั๊มหัวใจปฐมพยาบาลค่ะ

ส่งโรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา

ในโรงเรียนบันทึกวินาทีที่นายวาทินเดินไปนั่ง
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือออกกำลังกายเสร็จ
ไปนั่ง แล้วเดี๋ยวจะหมดสติ อืม

นี่นะคะตอนแรกนั่งก็ดูเหมือนไม่มีอะไร
พี่อุ๋ยเนอะนี่ล่วงไปเลยแบบนี้ค่ะนี่คนอยู่ใกล้ใกล้พอดี
รีบพุ่งเข้าไปช่วยนักลงนักเรียนที่อยู่แถวนั้น

ใช่ผายปอดปั๊มหัวใจโทรแจ้งกู้ภัยกู้ชีพ

ทีนี้ค่ะพอเจ้าหน้าที่มาก็ปั๊มหัวใจด้วยเครื่องนะคะ
เรียกสัญญาณชีพจรกลับขึ้นมาได้ อื
คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าก็หลังเลิกงาน
วาทินจะไปเดินออกกำลังกายที่สนามฟุตบอลเป็นประจำค่ะ
จะเดินรอบสนามสี่รอบ

ครั้งนี้อยู่ดีก็ช็อกหมดสติเลยนะคะ

ทางพยาบาลและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพหลพลพยุหาเสนาบอกว่า

และยังดีที่คนช่วยเหลือแบบทันที
คนที่อยู่ใกล้น้องนักเรียนคนที่อยู่แถวนั้นคือช่วยได้เร็วมาก
แต่ต้องบอกแบบนี้ว่า ตอนนี้อาการก็ยังอยู่ในขั้นวิกฤตพอ สมควร ค่ะก็คือคนที่เจอเหตุการณ์ก็ประเมินคนไข้ก่อนว่าคน

สาเหตุมาจากเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันก็เลยหมดสติ
ตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนที่ช่วยภาวนา
ให้คุณวาทินปลอดภัยค่ะ
คนที่เจอเหตุการณ์นี้ก็ประเมินคนไข้ก่อน
ถ้าคนไข้ไม่เขาไม่รู้สึกตัวก็
ก็คือต้องปั๊มหัวใจทันที แล้วก็
ร้องหาคนช่วยให้คน

ถ้าไม่มีคนช่วยเลยต้องโทรหนึ่งหกหกเก้าทันที

คนที่เจอก็คือปั๊มหัวใจไปก่อนแล้วก็